ของกินในงานบุญกรรมฟ้าที่ชาวไทยภวรจัดเตรียมนั้นเป็นของกินพื้นถิ่นที่หาวัตถุดิบได้ง่าย
โดยของกินที่ต้องมีในพิธีกรรม เช่น ข้าวหลาม ข้าวจี่
ผู้ชายจะเป็นคนจัดเตรียมพื้นที่เผาข้าวหลามส่วนกับข้าวของกินที่เป็นจังหันถวายพระสงฆ์
ผู้หญิงจะเป็นคนจัดเตรียมเป็นหลักซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นเช่นปลาส้มทอด น้ำพริกปลาร้า
หรือจะเป็นอาหารประเภทที่ใช้หน่อไม้เป็นวัตถุดิบหลักเช่นแกงจานน้ำเสอ
รวมถึงอาหารยอดนิยมเช่นลามมะเขือ